ความชอกช้ำหัวอกคนเป็นแม่กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคุณแม่เนี่ยพยายามพรรณนาบอกว่า
ลูกสาวมีสามีอยู่ต่างประเทศ

แล้วสั่งให้คนมาทุบทำลายบ้านด้วย

ฆ่าฉันตายดีกว่าอย่างนี้มาทำลายทรัพย์สินเมื่อฉันอยู่ฉันก็บ่ว่า
ก่อนที่จะไปขยายความเอาท้องเรื่องเดิมก่อนคือคุณแม่ท่านนี้อยู่ที่แก้งสนามนางนะคะที่นครราชสีมานะคะคือท่านเนี่ยมีลูกสาวกับสามีเก่าหนึ่งคนแล้วลูกสาวเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แล้วคุณแม่ท่านนี้มีสามีใหม่แล้วมีลูกชายมาหนึ่งคนนั่นแปลว่าอะไรคะก็เป็นน้องชายถูกไหม น้องชายใฮะ ของคนแรกอะ อ่าอ่า ช่ค่ะ คนที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยก็คือน้องชายต่างพ่อเนี่ยแหละค่ะนำมาโพสต์ไว้ใน Facebook พร้อมกับ
ตั้งคำถามคือ หว่านคำถามไปนะทิ้งคำถามไป เขาบอกว่าแกล้งเสนอระบุบอกว่า ขอคำปรึกษาหน่อยครับลูกแท้ๆไล่แม่ออกจากบ้านทุบบ้านทิ้งเหตุผลเพราะอ้างว่าทะเลาะกับน้องต่างพ่อคิดว่ามันเกี่ยวกันไหมคนสั่งทุบเป็นลูกสาวที่ใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่เยอรมันลงทุนบินกลับมาไทยเพื่อมาสั่งทุบบ้านโดยเฉพาะคือมาเพื่อการนี้เลยอะค่ะอันนี้น้องชายต่างพ่อเป็นคนโพสต์แล้วก็ตั้งคำถาม
ส่วนที่คนที่เอามาแชร์ต่อก็คือเพจแก้งสนามนางบ้านเห่านะคะ น้องชายต่างพ่อยังบอกอีกว่าชื่อบ้านชื่อที่ดินเนี่ยเป็นชื่อแม่แต่เงินที่สร้างบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี่ยพี่สาวเป็นคนออกให้ทั้งหมด ตอนนี้แม่ไม่มีที่อยู่อาศัยสาเหตุหลักคือเกลียดน้องคนละพ่อของตัวเองนะคะเรื่องราวเหล่านี้หลังจากที่ถูกตีแผ่ออกไปเนี่ยนะคะคนเข้ามาแสดงความคิด
เห็นมากคือส่วนใหญ่เนี่ยประนามการกระทำของลูกแท้ๆก็คือลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศนะคะว่าทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้แต่ทีนี้บางคนที่เขาพอจะมีชุดข้อมูลความรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะก็บอกว่าเอ๊ะถ้าที่ดินเป็นชื่อแม่บ้านที่สร้างอยู่บนที่ดินเนี่ยก็ต้องเป็นชื่อแม่เพราะฉะนั้นแม่ไม่ต้องออกจากบ้านค่ะแม่ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยบางครั้งมันมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากกว่านี้หรือเปล่าคือการที่ลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศนะ
ใช้เงินของตัวเองนะสร้างบ้านให้กับแม่เพื่อให้แม่ได้อยู่สุขสบายแต่น้องชายต่างพ่อคุณไปสร้างวีรกรรมอะไรหรือเปล่าที่พี่สาวไม่พอใจแล้วทำให้เรื่องมันบานปลายเรื่องของคนในครอบครัวค่อยๆหันหน้าคุยกันเคลียร์กันนะคะ